มีเหตุการณ์หนึ่งที่ตอนนี้คนในโลกโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ
เหตุการณ์ของการยิงวัวเก้าตัวจนตายนะฮะ
มีการตั้งคำถามว่ากรณีแบบนี้เข้าข่ายเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
แล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลกันตรงนี้นะครับ

ทำให้คนในโลกโซเชียลที่รักสัตว์เขาบอกสลดใจเหลือเกิน
เพราะเป็นภาพของวัวเก้าตัวถูกยิงตาย
และพบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

สงสารวัวทั้งเก้าตัวและตั้งข้อสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวัวเหล่านี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบแล้วนะครับ
ทราบว่าเหตุวัวถูกยิงตายเก้าตัว
อยู่ในสวนปามพื้นที่หมู่๘
ตำบลโละจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
โดยมีนายมะเซ็งรอเห็งอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเป็นเจ้าของครับ
นายมะเซ็งเล่าให้ฟังบอกว่ามาพบซากวัวตายเมื่อช่วงเช้า
ของวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งซากวัวทั้งเก้าตัวที่เห็นตายมานานแล้วหกวัน
เป็นวัวเพศเมียห้าตัวและวัวเพศผู้สี่ตัวอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี
วัวทั้งหมดอยู่ในสภาพเน่าเปื่อยแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วพื้นที่นะครับ
โดยพบว่าหน้าผากวัวมีรอยกระสุนปืนลูกซองยิงเข้าใส่
โดยปกติแล้วจะปล่อยวัวที่เลี้ยงไว้จำนวน สามสิบ ตัว
ให้ออกหากินตามธรรมชาติ
รวมกับวัวของชาวบ้านในสวนปามบริเวณนี้แหละครับ
ก็ปล่อยแบบนี้มานานกว่า สิบ ปีแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้มาก่อนเลยนะครับ
ในพื้นที่นี้หนึ่งว่าได้มากินทุกเดือนทุกปีนานแล้ว แต่ส่วนยางก็ไม่มี และพอดีคนที่มายิง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น ให้กับเพื่อนบ้านหรือว่าเจ้าของสวนคนอื่นๆ แล้วก็ไม่พอใจหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่พบร่องรอยของการที่วัวจะไปกัดกินต้นปาล์มในสวนแต่อย่างใดครับ ขณะที่เจ้าของที่ดินบริเวณนี้ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่กรุงเทพแล้ว ส่วนตัวเนี่ยสงสารวัวที่เลี้ยงค่ะ
มาจนเติบใหญ่ ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคนก่อเหตุโกรธแค้นอะไรถึงต้องทำเช่นนี้ ที่ผ่านมาเวลามีงานเลี้ยงในมัสยิด หรือว่างานเลี้ยงตามสถานที่ราชการต่างๆ ก็จะบริจาควัวกันเป็นประจำนะครับ
เพื่อสนับสนุนไว้สำหรับนำไปทำอาหารจัดเลี้ยงแขก
ซึ่งวัวที่ถูกยิงตายทั้งเก้าตัวก็คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ด้านของร้อยตำรวจโทสุพธพงศ์ช่วยดู รองสารวัตรสอบสวนสภ.บูเกตา
ก็ได้เรียกให้นายมะเซ็งเจ้าของวัวเข้าสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะทยอยสอบปากคำพยานแวดล้อมที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
สำหรับถ้าหากมีการแจ้งความนะแจ้งข้อหานะ
ก็คือข้อหาทำให้ทรัพย์สินเสียหาย
สำหรับทรัพย์กรณีนี้ก็เป็นวัว
จะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
เบื้องต้นได้นำปลอกกระสุนปืนลูกซองจำนวน สิบเอ็ด ปลอก
แล้วก็ลูกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดที่ตรวจพบในจุดเกิดเหตุ
ส่งให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดยาลา
ตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง คาดว่าจะทราบผลหลังจากนี้ไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นการตายการถูกยิงของวัว